มาดูสาวธอมหน่อยค่ะคุณผู้ชมโหดจริงอะไรจริงนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา เอาท่อนเหล็กมาค่ะมาฟาดหัว
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบปีเป็นช่างก่อสร้างนะคะ
แล้วใช้มีดที่เตรียมมาด้วยจ้วงแทงไป
มีดตัดคั่วหัวใจผู้ชายคนนี้เสียชีวิตคาที่เลย
คุณรู้ไหมว่าสาเหตุอะไรถึงต้องโหดกันขนาดนี้
ทำไมฮะเพราะฝ่ายผู้ตายเนี่ยฝากเงินสี่ร้อยกับสาวธอมไปซื้อยาบ้า
ยาบ้าไม่ได้เงินที่ให้ไปก็ไม่ได้คืน
แล้วผู้ตายไปทวงเงินสาวธอมแกโกรธค่ะ
แล้วสุดท้ายทะเลาะกันแล้วแทงกันตายเพราะยาบ้า

ไม่ตายเพราะยาบ้าก็มาตายเพราะแบบนี้เนอะ
ใช่ค่ะนี่เห็นไหมพิษภัยมันมีทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมแบบนี้นะคะ

นี่ค่ะคุณผู้ชมที่เกิดเหตุนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยไปมุงดูหลายสิบชีวิตนะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบผู้ตายก็คือนายชูศักดิ์
สาศรีมาอายุ ยี่สิบ ปี พื้นเพเดิมเป็นชาวพยาว
มารับเหมาก่อสร้างอยู่ที่นี่แหละค่ะ
เสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องเช่าในพื้นที่ตำบลทับกวางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
สภาพศพเนี่ยคือนอนหงายสวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ
เลือดไหลนองเต็มพื้นเลยนะคะ
มีท่อนเหล็กท่อนหนึ่งตกอยู่ด้วยข้างตัว
บริเวณแขนซ้ายมีรอยเลือดเปื้อนค่ะ
สอบสวนเจ้าของห้องเช่าก็คือคุณมาลัยพรมหาพรม
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยนะ
นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนสักประมาณ สองถึงสาม คน

ระหว่างนั้นมีนางวรัฐอินชำนาญ
เพื่อนข้างห้องเดินออกมาพูดคุยด้วยกับผู้ตาย
ผู้ตายเนี่ยก็เลยทวงถามเงินไปสี่ร้อยบาทที่ฝากไปให้กับ
นางสาวคณิตถาจันเถื่อนหรือว่าแนนสาวธอมคนนี้แหละค่ะ
ฝากเงินจำนวนนี้ให้ไปซื้อยาบ้าให้
แต่ยาบ้าไม่ได้สักทีเงินก็ไม่ได้คืน
เนี่ยตอนที่ผู้ตายไปทวงถามเงินจากวรัฐเนี่ย
วรัฐแกโกรธแกก็เลยขี่รถเนี่ย
เอาเรื่องนี้ไปบอกสาวธอมก็คือเขาเป็นเพื่อนกัน
ไม่นานนักค่ะสาวธอมก็ขี่รถมาหาผู้ตายเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงหรือไม่ทักท้ายให้เสียเวลาใดทั้งสิ้นนะคะ
ปรีเข้าไปใช้ท่อนเหล็กฟาดเข้าไปที่หัวผู้ตายอย่างโกรธแค้นค่ะ
ผู้ตายกำลังมึนอยู่เลยค่ะพยายามสู้แต่สู้ไม่ไหวแหมด้วยความเมานะ
ถูกสาวธอมควักมีดที่เตรียมมาจ้วงแทงเข้าไปค่ะ
มีดตัดคั่วหัวใจ เสียชีวิต สุดลงกับที่เลยนะคะ
ส่วนสาวธอมมือมีดก็ไม่รอค่ะหนีค่ะหนีไปเลยนะคะ
ส่วนตำรวจสพแก่งคอยตอนนี้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปติดตามตัวสาวธอมคนก่อเหตุแล้วนะคะ
ก็คิดว่ายังคงซ่อนตัวอยู่ที่สระบุรีนั่นแหละไม่นานน่าจะจับตัวได้